คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวนี้เป็นภาพไม่ค่อยน่ามองนะครับ

เพราะว่าพบศพของผู้ชายลอยน้ำมาติดกิ่งไม้ใกล้ตลิ่ง
แล้วตัวเงินตัวทองมันปีนป่ายศพ
เพื่อจะกัดแทะศพนะครับ อาทิตย์หนึ่งเลยเนี่ยเกือบอาทิตย์แล้ววะเนี่ย กี่วันป้าตั้งแต่วันไหน เสาร์ที่แล้วใช่ไหมแปดวันเลยเนี่ย โอ้ ตั้งแต่วันเสาร์ นี่ยี่สิบสองอะ ก็นี่เดี๋ยววันนี้วันที่หนึ่งแปดวันเก้าวันนี้ นะฮะ มึนเหมือนไอ้ปูน นี่แหละครับตัวเงินตัวทองมันปีนป่ายศพนะคุณมันพยายามกัดแทะศพนะฮะเนี่ยตัวเงินตัวทองสองตัวนะฮะคือชาวบ้านบอก
ว่าขณะกำลังตกปลานะครับเห็นอะไรบางอย่างคล้ายกับร่างคนแหละฮะและมีตัวเงินตัวทองหลายตัวกัดแทะอยู่ก็เลยรีบเรียกชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกัน
ใช่ศพหรือ เปล่าปรากฏว่าเป็นศพจริงๆ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเองก็ช่วยกันฮะตะโกนไล่มันโยนก้อนหินไล่ตัวเงินตัวทองไม่ให้แทะร่างของผู้เสียชีวิตนะครับตำรวจกู้ภัยมาถึงก็ส่งทีมลงไปนำร่างก็ดึงมาด้วยความยากลำบากแล้วครับเนื่องจากกระแสน้ำในลำตะคองเนี่ยยังไหลเชี่ยวไค่ะ อืม ค่ะหลแรงนะฮะที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่ลำตะคองที่โคราชนะครับแล้วก็ตำรวจได้มีการประสานคนที่คาดว่าจะน่าจะเป็นญาตินะก็ คือนาง ค่ะ

ร่างแต่พอเห็นอยู่ในสภาพเช่นนี้พูดไม่ออกนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างเนี่ยส่งชันสูตรก่อนให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลศพต่อไปนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะครับ